ต่อกันนี้ดีกว่าดีกว่านะจ๊ะดูเหมือนจะมีลุ้นหรือเปล่าสำหรับคู่นี้

คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมนี่เขาบอกเลยเขาประกาศว่าแค่คิดถึงช่วงเวลานั้นด้วยความสุข

คอมเมนต์หวานที่ส่งถึงสาวยายาจากณเดชน์นั่นเอง
ยายาก็เข้ามาคอมเมนต์คนแรกเลยบอกว่าโอ้โหคิดถึงเขาเหรอคะ
พร้อมกับแท็กไปยังหนุ่มณเดชน์ด้วย
ณเดชน์ตอบกลับด้วยนะคะว่ามากๆกัน
ตายแฟนคลับจิกหมอนฟินมากเลยคุณผู้ชม
ค่ะรวมไปถึงพี่บุ๋มปนัดดาด้วยนะจ๊ะ
ถึงขนาดยังไงรู้ไหม แคปข้อความของทั้งคู่นะ ยังไงคะ
แล้วก็เอามาโพสต์ในไอจีส่วนตัวของตัวเองแบบนี้
บอกแซวหยอกว่าเขาไม่มีไลน์คุยกันเหรอครับ
ติ่งเอ็นไวอย่างฉันเนี่ยสลบไปสามตลบเลยจ้ะ

ฉามากอะหมดยัง มีคู่ไหนอีกไหม ร้อง

อีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่
อีกหนึ่งคู่ดีกว่าแถมให้เพราะว่าวันนี้ความหวานเหลือเกินนะคะ
บอกเลยอีกคู่หนึ่งก็คือหมากเข้ม

บอกเลยว่าเขานี่เขาซื้อบ้านด้วยกันแล้วนะ

แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเขาต่างออกตัวนะคะว่าคู่ของตัวเองเนี่ย
หวานสู้ของณเดชน์ยายาไม่ได้หรอกเออ
แต่เราสองคนนะคะว่าเขาไม่ต้องเถียงกันหรอก
เพราะว่าเท่าที่เราไปดูในไอจีของทั้งคู่นะ

ขอรวมช็อตหวานบางช็อตมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะคะ
พอณเดชน์ยายานะโพสต์ภาพเที่ยวทะเลพร้อมแคปชั่นว่ายาย่าแบรี่เสริมความฟินให้แฟนคลับเป็นยังไงโอ้โห ขอท้าชิงบ้างด้วยภาพนี้ ใช่แล้วเพราะว่าถัดมาไม่กี่วันคู่ของหนุ่มหมาก

ใช่ค่ะ ดิฉันเนี่ยดูตามอินสตาแกรม

มีแบบจูงอะไรนะเที่ยวเขาผจญภัย

มากปรินนะแล้วคิมเบอรี่ได้ข่าวว่าซื้อบ้านที่เขาใหญ่ด้วยกัน
ก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าคู่สองคู่นี้คู่ไหนเขาจะแต่งกันก่อน